อยากให้อ้ายลงมาซอยน้อง

น้ำใส่หน้าน้องแน่

ขอคุยกับผู้ชมแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ลองเทสเสียงสักนิดหนึ่งนะคะ
เนื้อหาของเพลงก็บอกไปแล้วว่าพื้นที่การเกษตรน้ำมันน้อย
พื้นที่ไหนตกก็ไม่รู้แต่ทำไมตรงนี้มันไม่มีฝน
ไม่เข้าใจเลยเอาไปตรวจสอบเรื่องของฝนกันหน่อย
ทำไมฝนไม่ค่อยมีตรงนี้ทั้งทั้งที่ลมมรสุมประจำฤดูกำลังแรงมากเลยนะ
พัดพาความชื้นจากฝั่งเนี้ย อันดามันเนี่ยขึ้นไปเป็นฝนในพื้นที่
อ๋อแต่ข้ามภาคใต้กับภาคกลางตอนล่างไปหน่อยนะ
ขึ้นไปตกอยู่ด้านบนนู่นภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
แหมก็อยู่ภาคกลางไงน้ำก็เลยไม่ค่อยมีนาก็เลยแห้งนะคะ
คุณผู้ชมช่วงเช้านะฝนเขาก่อตัวในทะเลก่อนนะ
และหลังจากนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้ฝนเน้นเย็นจนถึงค่ำค่ะ
เย็นก็เริ่มบุกทางตอนบนของประเทศเลยค่ะเข้าไปเป็นฝนเลยทั้งภาคเหนือ
ภาคกลางตอนบนภาคอีสานและภาคตะวันออกตกแช่ไปจนถึงช่วงค่ำ
แต่มีเตือนนะจุดที่น่าเตือนก็คือภาคอีสานตอนบนค่ะ
แหมช่วงกลางคืนนะตกหนักเลยระวังดีนะคะ
อีสานตอนบนเนี่ยเพราะว่าตกสะสมมาเป็นสัปดาห์แล้ว
ส่วนคลื่นในทะเลอันดามันค่ะอุ้ยสูงเหมือนกันนะคะ
สูงได้ตั้งแต่สองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรและเป็นลักษณะแบบที่ประชิดฝั่งด้วย
ระนองพังงาภูเก็ตอุ้ยเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ
ตรงข้ามกับอ่าวไทยเลยค่ะขาวจ๋องเลยค่ะ
คลื่นประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ
สภาพอากาศช่วงเช้าเช้าก่อนที่ฝนจะตกเนี่ย
มันก็ไม่ได้สดใสแถมฟ้าครึ้มอีกอุ้ยร้อนอบอ้าวมากเลย
แต่พอฝนตกอากาศก็จะดีขึ้นนะคะ